เดี๋ยวจะมีข่าวให้ท่านชมต่อถึงสี่ทุ่มสิบนาทีนะครับหลายเรื่องที่ท่านรออยู่เลยนะครับ
ที่เข้ามากบดานอยู่ในไทยเนี่ยที่ผ่านมาก็มีหลายคดีนะครับ
อย่างเช่นเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ
ตำรวจตมและตำรวจญี่ปุ่นก็ร่วมกันไปจับกลุ่มนายชูเฮโยชิซาว่า
จับได้ในร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านห้วยขวางหลังจากสืบทราบว่า
นายชูเฮเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลเมืองโกเบที่ญี่ปุ่น
แล้วก็มีหมายจับตำรวจสากลในความผิดเกี่ยวกับการขู่กันโชคช่อกง
แล้วก็ความผิดลักษณะขององค์กรอาชญากรรม
พฤติกรรมก็คือเข้ามาเปิดบริษัทด้านการเงินบังหน้า
เพื่อกันโชคทรัพย์เหยื่อมีผู้ตกเป็นเหยื่อกว่าหกร้อยคน
มูลค่าความเสียหายหกร้อยล้านเยนนะครับ
คิดเป็นเงินไทยก็๑๗๐ล้านบาท

ก่อนจะหลบหนีเข้ามากบดานในไทยนานกว่าหนึ่งปี

เป็นลักษณะเหมือนแก๊งคอร์เซนเตอร์ค่ะ
มูลค่าความเสียหายกว่า ห้าร้อย ล้านบาท

ตอนนั้นเนี่ยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

พลตำรวจโทศรีวรารังศรีพรามนกุล

ก็ร่วมกันจับนายชินอิจินากาตะ

เพราะว่าได้รับการประสานจากตำรวจและสถานทูตญี่ปุ่นนะคะ
ให้จับตัวคนร้ายคนนี้มาดำเนินคดี

เป็นแก๊งใหญ่อันดับสองของญี่ปุ่นค่ะ

แล้วก็หนีมากบดานแถวพัทยากลาง
แต่สุดท้ายตำรวจไทยก็จับได้ในที่สุดนะคะ
อีกคดีหนึ่งเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วครับ
มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบครับ
ตอนนั้นตำรวจนครบานแล้วก็๑เก้า๑
ที่เข้ามาก่อเหตุอุ้มรีดทรัพย
นักธุรกิจชาวญี่ปุ่นในเมืองไทย
พร้อมกับบุกช่วยเหลือเหยื่อเอาไว้ได้นะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นจากการที่
ภรรยาชาวไทยของนายวาตานาเบซินามิ
อายุ ห้าสิบหก ปีเป็นนักธุรกิจชาวญี่ปุ่น

ไปแจ้งความกับตำรวจสอนอทองหล่อ
ว่าสามีถูกคนร้ายอุ้มหายไป

จากนั้นคนร้ายก็โทรมาข่มขู่
ไม่ให้แจ้งตำรวจแล้วก็พยายามตามหาตัว

แต่ว่าสุดท้ายตำรวจเข้าไปจับกลุ่มเอาไว้ได้นะครับ